เรารู้แล้วว่าณขณะนี้ผลคะแนนการเลือกตั้งผลอย่างไม่เป็นทางการนะ
ค่ะยังไงต้องรอกรกตประกาศผลอย่างเป็นทางการด้วย
แต่พักก้าวไกลได้สอสอมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งณขณะนี้
ค่ะ จากผลอย่างไม่เป็นทางการคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หัวหน้าพักก้าวไกลแถลงเมื่อเที่ยง บอกว่าตอนนี้ก้าวไกลเนี่ย
คุยกับห้าพักการเมือง แล้วพร้อมจะจับมือเป็นรัฐบาลด้วยกัน
ห้าพักการเมืองมีเสียงสอสอทั้งหมดณขณะนี้ ถ้ารวมก้าวไกลด้วยเป็นหกพัก
สามร้อยสิบที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยที่นั่ง
ค่ะ นี่นะฮะ จะเป็นแบบนี้ ก้าวไกลเพื่อไทย ประชาชาติ
ไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยและพรรคเป็นธรรม สามร้อยสิบเสียง
ที่เหลือคือฝ่ายค้าน ตรงนี้เนี่ยวันนี้พอคุณพิธาแถลงตรงนี้
บอกโทรคุยกันเรียบร้อยแล้วนะ กับเพื่อไทยก็คุยกับคุณแพทองทานและอุ้งอิง
นักข่าวถามต่อทันที บอกเอ้าคุณพิธา แล้วภูมิใจไทยล่ะ
คุณพิธาบอกว่าณขณะนี้ภูมิใจไทย คิดว่ายังไม่จำเป็น
ตัวเลขตอนนี้ที่มีอยู่ไม่จำเป็นต้องมีพักอื่น
สามร้อยสิบ เสียงเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ นักข่าวถามต่อทันทีนะฮะ
บอก เอาแต่อย่างนี้เนี่ย มันยังไม่ถึงเสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกของรัฐสภา
ที่จะต้องโหวตเลือกนายกนะ แล้วจะทำยังไง ใช่ค่ะยังไม่พอ อืม
ลองฟังคุณพิธานะครับ บอกว่าจะทำยังไง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
เราไม่ไม่คิดว่าจะมีใครที่จะกล้าฝืนฉันทามติ และทุกฝ่ายก็ควรที่จะน้อมรับ เพราะว่าพี่น้องของประชาชนทั่วประเทศไทยได้ออกมาแสดงเจตจำนงของเขาแล้วว่าเขาต้องการที่จะเห็นอะไรนะครับ
ของวุฒิวุฒิสภาเนี่ยก็ พูดกันหลายครั้งหลายคนแต่ละคนก็ต่างคนต่างคำพูดไปแต่ก็คิดว่าเขา
อย่างที่บอกครับฉันธามติของประชาชนมาแล้วทุกฝ่ายต้องน้อมรับฉันธามติที่มาจากพี่น้องประชาชน
การฝืนฉันทามติของพี่น้องประชาชนไม่เป็นประโยชน์กับใครเลย รวมถึงคนที่จะคิดที่จะฝืนด้วย
คุณพิธาเชื่อว่าสวจะไม่กล้าฝืนฉันธามติของประชาชน
ในเมื่อ ลงคะแนนให้กับพรรคการเมืองไหนได้ มากที่สุดแล้วเขาสามารถ รวมเสียง จัดตั้ง เป็นเสียงข้างมากของ สภาผู้แทนราษฎรได้เนี่ย แล้วก็พร้อม ที่จะพาประเทศไทยไปสู่อนาคต นะครับทำประชามติ ให้มีส สรแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว ก็พัฒ
เชื่อว่าสวจะต้องโหวตให้กับแคนดิเดตนายกของฝั่งนั้น
แต่เอาจริงแล้วเนี่ยหลายคนก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับในส่วนของสวนะครับสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบสว
อย่างที่เราทราบนะฮะ ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
ตอนที่ประกาศใช้เนี่ยได้มีบทเฉพาะ การเขียนเอาไว้ว่า ประมาณการราย จ่าย
ในช่วงห้าปีแรกของการบังคับใช้รัฐธรรมนูล ในเรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ความจริงเป็นเรื่องของสภาผู้แทนเขานะห้าร้อยคน แต่เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านต่างๆ อืม
เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อย ให้สวสองร้อยห้าสิบคนมาร่วมโหวตเลือกนายกด้วย ค่ะ
รวมเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ คนเสียงรัฐสภาเนี่ยสมาชิกสสสวต้องใช้เสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ค่ะ
ตอนปีหกสองโหวตเลือกบิ๊กตู่ก็เป็นอย่างนี้
วันนี้คุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะฮะ
แล้วหวังจะมาพึ่งเสียงสว ให้ยกมือสนับสนุนให้เป็นนายกด้วยนั้น
คุณเฉลิมชัยบอกว่าขอบอกได้เลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้

เพราะเป็นสวมาสี่ปี รู้ดีว่าเงื่อนไขในการตัดสินใจของสมาชิกวุฒิสภา
ไม่ใช่เรื่องเสียงที่ได้รับจากประชาชนหรือเสียงข้างมากของสอสออย่างเดียว
คุณเฉลิมชัยยอมรับว่า ต้องไปดูที่มาก่อนว่าใครตั้งสวชุดนี้
และมีที่มาอย่างไร เอาละแม้สวสองร้อยห้าสิบคนจะแบ่งออกเป็นกลุ่ม
แป๊บนึงนะพี่อุ๋ย การโหวตของสวไม่ได้ยึดโยงตามเสียงประชาชน

แล้วบอกด้วยว่าเสียงสวเนี่ยณขณะนี้แม้จะบอกแบ่งออกเป็นกลุ่ม
แต่กลุ่มที่เขาเป็นอิสระแบบที่ว่าไม่โหวตยึดโยงตามผู้ที่เคยตั้งมาเลือกมา

แล้วจะโหวตให้นายกทางฝั่งที่ได้เสียงข้างมากอย่างอย่าโหวตให้คุณพิธาอย่างเงี้ย
เชื่อว่ามีไม่ถึงยี่สิบคน คุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนบอก
แต่ถึงเวลาลงมติจริงแล้วเนี่ยจะเป็นอิสระจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้

ถ้าอยากเป็นนายกต้องไปรวมเสียงให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงก่อน
จะไปเอาพักภูมิใจไทยจะไปเอาใครอะไรมายังไง

คุณเฉลิมชัยบอกด้วยว่าส่วนตัวเนี่ยมีจุดยืนชัดเจนว่า
ฝ่ายไหนรวบรวมเสียงข้างมากได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียง

แม้จะเป็นของคนเพื่อไทยหรือว่าก้าวไกลพร้อมโหวตให้
แต่คุณเฉลิมชัยบอกว่าสวคนอื่นเนี่ยนะคุณเฉลิมชัยเองก็ไม่กล้าการันตีนะ
เพราะถ้าไปดูที่มาเนี่ยเขาจะโหวตให้เหรอ
อย่างมากก็ได้ไม่เกินยี่สิบเสียง
แต่ตอนนี้ก้าวไกลต้องการหกสิบหกเสียงนะ ค่ะ
คุณวัญชัยสอนสิริหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภา
วันนี้ผมถามในเปิดปากกับภาคภูมิเคยเชิญมาคุยครั้งหนึ่งแล้ว บอกส อ่าใช่

อาจารย์วัญชัยยังจุดยืนเหมือนเดิมไหม
ว่าใครรวบรวมเสียงข้างมากได้เนี่ยจะโหวตให้เป็นนายก
ตอนนี้ก้าวไกลเขาได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงแล้วก็ไปรวมเสียงได้สามร้อยสิบเสียง
อาจารย์วัญชัยบอก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียงไม่ใช่เป็นรัฐบาลนะ

อาจารย์วัญชัยบอกมันยังมีตัวแปรมันยังมีปัจจัยอะไรอีกตั้งเยอะแยะ
ก้าวไกลจะมาบอกตอนนี้ว่าคือรัฐบาลแล้วเนี่ยยังไม่ใช่นะ
เอ้าแต่เขาก็รวมกันกับพักเป็นสามร้อยสิบเสียงแล้วไง
ผมก็งงเหมือนคุณรัชพรนี่แหละ โอ้
ผมก็เลยถามไปถามมาตกลงอาจารย์วันชัยเอายังไงเนี่ย
ตกลงจะยกมือให้เขาหรือไม่ยกมือให้เขา
อาจารย์วันชัยก็เลยบอกว่าอย่างมากก็ได้ผมคนเดียว

เพราะผมตอบได้ของผมคนเดียวคนอื่นผมก็ไม่รู้
แต่ถ้าถามว่าก้าวไกลเป็นรัฐบาลหรือยังยังไม่ได้เป็นนะ
เป็นรัฐบาลก็คือต้องมีนายกแล้วไปตั้งคอรมอถึงจะเป็นรัฐบาล
ก้าวไกลได้ ได้นายกหรือยังเนี่ย
อาจารย์วัญชัยพยายามที่จะส่งสัญญาณสื่อสารแบบนี้
คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะนี่ก็เป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับ
คุณกิติศักดิ์เนี่ยเชื่อว่า
แม้สวจะมีหลากหลายความคิด
แต่เมื่อถึงเวลาต้องโหวตเนี่ย จะโหวตไปในทิศทางเดียวกันหมดสองร้อยห้าสิบเสียง
ต่างความคิดนะแต่ว่าเวลาที่จะ ถึงเวลาโหวตเนี่ย
ผมคิดว่าส่วนใหญ่จะไปในแนวทางเดียวกันครับ

คนที่เป็นรัฐบาลนั้นไม่ได้หมายความว่าเสียงมาอันดับหนึ่ง เป็นเพียงมันยากของการจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น
ยังไม่แน่ใจ ว่าก้าวไกลในขณะนี้ สามารถรวมเสียงได้ เกินกว่ากึ่งหนึ่ง
และสามารถประสานกับทุกฝ่ายได้สามเจ็ดหกหรือเปล่าเพื่อไทยเนี่ยเขาจะอยู่เฉย
คุณตั้งได้ตั้งไป คุณพยายามรวมเสียงให้ได้สามเจ็ดหกคุณรวมไป
ถูกไหมล่ะ ถ้าคุณรวมไม่ได้ ตั้งไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องของพรรคอื่นก็ได้
นี่ฮะ คือผมก็ พี่อุ๋ยถึงกับชะงักเลยเหรอ ชะงักไปเลยเหรอเมื่อกี้หยุดมือเลยนะ
ก็งงเหมือนคุณอรัชพรบอกขอดูเปรียบเทียบฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหน่อย
เพราะว่าคุณวัญชัยสอนสุริบอกว่า นี่ก้าวไกลเขาเป็นรัฐบาลแล้วเหรอ
ถ้าจะเป็นรัฐบาลคือต้องมีนายกใช่ไหม นั่นคือคุณต้องรวมได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะ ค่ะ
ค่ะ แล้วสวบางคนก็บอกอย่ามาหวังพึ่งสวนะ
ไปรวมมาให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง คือสวอยากให้ปิดสวิตช์ตัวเองว่างั้น
อันนั้นเป็นเป็นระบบตั้งต้นของของเรื่องการโหวตในรัฐสภาไง อ่า
เพราะตอนนี้กฎหมายคุณวัญชัยสอนสุบอกว่ากฎหมายคือต้องโหวตโดยรัฐสภานะ
ไม่แต่ว่า คือถ้าฟังแถลงจากไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์ในนามตัวแทนของหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่ออกมาแถลงเมื่อวาน
เขาก็ยอมรับผลในเชิงประชาธิปไตยถูกไหมคะ ก็ไม่มีใครขัดเลยไง เออ
ภูมิใจไทยก็ก็โอเคก็ไปดำเนินการก้าวไกลดำเนินการ อ่า อ่า
บิ๊กป้อมพลังประชารัฐบิ๊กตู่รวมไทยสร้างชาติ
จะพักไหนก็แล้วแต่ณขณะนี้ผมคุยกับอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลด้วย
อาจารย์ธนพรด้วยนะฮะคือ ทั้งสองท่านก็บอกว่าตอนนี้ทุกพักก็คือ
ก็ให้ก้าวไกลที่เป็นพักอันดับหนึ่งเนี่ยไปดำเนินการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่มีใครขวางเลยนะ ค่ะใช่
ซึ่งอาจารย์วัญชัยก็เลยถามไงว่า ตอนนี้คุณกำลังดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลอยู่เนี่ย
คุณบอกคุณรวมได้สามร้อยสิบเสียง แต่ ค่ะ
ถึงเวลาเนี่ยต้องไปโหวตเลือกนายกเนี่ย มันยังไม่ได้ไงมันต้องใช้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง คือตอนนี้ไม่ไม่ได้อยากรู้หรอกว่าสวจะโหวตให้ไหม
อยากรู้ว่าถ้าไม่โหวตให้เพราะอะไรมากกว่า
ก็ไม่รู้ เขาก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาในการที่เขาจะโหวตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ชอบอย่างนี้เหรอคะเลยไม่โหวต
เพราะถ้าเรากำลังพูดถึงเรื่องห้าร้อยเนี่ยสสห้าร้อยอันนี้หมดปัญหา

แต่รัฐมนูลมันกำหนดมันล็อกเอาไว้ว่าสวต้องร่วมโหวตอีกห้าปี
ซึ่งปีนี้คือปีสุดท้ายสวจะหมดวาระพฤษภาหกเจ็ด
เลยจะทิ้งทวนให้จดจำ
ก็ไม่รู้ไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย

ก็ไม่รู้อาจารย์วัญชัยแกบอก ต้องไปดูเพื่อไทยด้วย

เพื่อไทยเขาก็รออยู่ว่าถ้าเกิดก้าวไกลหาได้
ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเป็นนายกไม่ได้
เขาก็อาจจะรอเป็นพักอันดับสองในการลองจัดบ้างก็ได้

โพสต์อินสตราแกรมส่วนตัวล่าสุดนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้มันมีข่าวออกมาเยอะเหลือเกินว่า

เพื่อไทยจะรอให้ก้าวไกลไม่ได้นายก
แล้วก็เลยเป็นพักอันดับสองมาจัดแทนหรือเปล่า
คุณอุ้งอิงแพทองทานโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว
ระบุขอยืนยันหลักการประชาธิปไตย

พักที่ได้คะแนนเสียงสอสอมากเป็นอันดับหนึ่ง
ในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
แต่มีคุณไทยกรพลสุวรรณนะฮะ
ที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่เหมือนกัน
ล่าสุดเนี่ยคุณไทยกรโพสต์นี่ข้อความแบบนี้
เพื่อไทยตัดหน้าตั้งรัฐบาลแข่งก้าวไกลดอดเจรจากับพลเอกประวิตร
ขอเศรษฐาเป็นนายกสมศักดิ์เทพก็คือสมศักดิ์เทพสุทิน ค่ะ
ขึ้นแท่นเป็นผู้จัดการรัฐบาลคนใหม่ คุณสมศักดิ์แกนนำกลุ่มสามมิตร แรงอะ
ที่เคยไปอยู่พลังประชารัฐแล้วกลับมาท่ากล้าวไกลกลับมา เพื่อไทย ค่ะ ค่ะ
คุณไทยกรนี่อัดคลิปเลยนะฮะไม่ใช่แค่พิมพ์นะ เอาลองฟังหน่อย โอ้โห
ล่าสุดความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล
วันนี้ได้เห็นอาการแปร่งออกมาจากพรรคเพื่อไทยอย่างชัดเจน
ผู้จัดการรัฐบาลคนใหม่ของพรรคเพื่อไทย

มีการประสานงานจัดตั้งรัฐบาล

ประกอบด้วยหนึ่งพรรคเพื่อไทย
พรรคภูมิใจไทย
พรรคพลังประชารัฐ
ตอนนี้ขั้นตอนการเจรจา
เรื่องการแบ่งปันกระทรวงนั้น

เหลืออยู่เพียงแค่ตำแหน่งเดียวนั่นคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้มีการยื่นข้อเสนอไปที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่า
พรรคเพื่อไทยยอมที่จะไม่ให้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายก
แต่จะเสนอนายเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลสามพรรค
นั่นคือพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยและพรรคพลังประชารัฐ
ตอนนี้กำลังรอสัญญาณตอบรับ จากพลเอกประวิตร จะ สุด ความ คืบหน้าเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลหลังคุณไทยกร ปล่อยคลิปนี้นะฮะ คุณ เศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยทวิตทันที นี่ฮะบอกไม่จริงครับ ผมและพรรคเพื่อไทยจะปฏิบัติตามฉันทามติของประชาชน สนับ
สนุนให้พรรคก้าวไกลและคุณพิธาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลของประเทศไทยให้สำเร็จ
และขอสนับสนุนให้คุณพิธาได้เป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทย
พาคนไทยออกจากหลุมดำแห่งความยากลำบากนี้ครับ
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะแล้วก็ถามกันคือ

ว่าเอาแล้วไม่ฟังเสียงประชาชนเหรอสวสองร้อยห้าสิบสว
เหมือนที่คุณรัชพรก็มีคำถามใช่ไหม
อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลเนี่ยบอกว่าผมถามว่าจะทำยังไง
ถึงจะได้เสียงสวหกสิบหกเสียงก็ได้ไม่ต้องสองร้อยห้าสิบเสียง
ให้พอโหวตเลือกนายกสำหรับก้าวไกล
อาจารย์ปริญญาบอกว่าในช่วงเวลานี้มันมีเวลาอีกหกสิบวัน
ช่วง ที่ กก ต.ที่เรียก ว่า ข้าม จังหวัดทีนี้ ในยุค ประกาศ รับรองผลการเลือกตั้ง อย่างไม่เป็น ทางการ
ช่วงนี้แล้วจะต้องประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน หกสิบ วันหลังวันเลือกตั้ง
ระหว่างนี้ก้าวไกลเขารวมเสียงข้างมากของสภาผู้แทนได้แล้วใช่ไหม
ตามที่เขาจับมือกันไว้เนี่ยที่ประกาศเนี่ย
ก้าวไกลต้องทำลักษณะของนโยบายแล้วก็ทำเป็นการเดินสายไปคุยกับสว
เพื่อไปไปอธิบายสวเหมือนกับตอนคุณไปหาเสียงเลือกตั้งไง

ต้องไปคุยกับสวจะเป็นกลุ่มหรือเป็นลายคนหรือทั้งหมดอะไรก็
เพื่อให้เข้าใจว่าถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
หนึ่งสองสามสี่ ให้เขากระจ่างชัดในนโยบายเพื่อที่เขาจะได้โอเค
ทั้งเข้าใจและสบายใจแล้วเขาจะได้โหวตให้
นั่นคืองานที่ท้าทายของก้าวไกลว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยก้าวไกลจะทำสำเร็จไหม
เพราะทุกพักเนี่ยทั้งพักฝ่ายที่จับมือกับก้าวไกลกับฝ่ายที่ไม่ได้จับมือด้วยเนี่ย
ตอนนี้เขานิ่งหมดแล้ว คือนิ่งรอว่าก้าวไกลจะทำยังไงให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
คือมันไม่ใช่เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนาะว่าทำยังไงให้ได้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
ทำยังไงให้ได้รัฐบาลที่สามารถโหวตนายกเองได้ด้วย
ทำยังไงให้ได้นายกก่อนเพราะนายกคือคนจะไปตั้งรัฐบาลไปฟอร์มคอลโลมอ
นักวิชาการเขาก็เลยบอกว่า ประชาชนร่วมกันส่งเสียงประชาชนหน่อยไหม
เสียงประชาชนให้ดังไปถึงสวโดยเปิดโหวตออนไลน์เสียงประชาชน
ว่าท่านเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่ที่สวควรเคารพเสียงประชาชน
โดยโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมากของสส เปิดโหวตหลังวันเลือกตั้งนะฮะ ค่ะ
โดยสแกน คิว อาร์ Code ตั้งแต่เที่ยงของวันนี้มาแล้ว สิบห้า พฤษภาคม
จะเปิดโหวตถึงเที่ยงสิบแปดพฤษภาคม
โดยเครือข่ายนักวิชาการเสียงประชาชนจากสิบสถาบันร่วมกับสื่อมวลชนสิบสำนักไทยรัฐทีวีเราด้วย
ท่านผู้ชมสแกน คิว อาร์โค้ดแล้วโหวตเลยถึงเที่ยงสิบแปดพฤษภาคม
ไม่ได้มี คือมันอาจจะไม่ได้สามารถไปไปเป็นสิ่งที่ทำให้สวต้องทำตาม
แต่ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้สวเนี่ยเขาเห็นเสียงประชาชนว่าเขาเรียกร้องให้สวเนี่ยต้องโหวตอย่างนี้
กลั่นกรองกฎหมาย จากสภาผู้แทนแล้วไปต่อวุฒิสภา เพียงแต่บทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญตอนนี้ นะคะ เออ
ระบุว่าห้าปีแรกของการบังคับใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยให้สวเขาร่วมโหวตเลือกนายกด้วย
นะคะ เอาไปดูหน่อยอย่างที่พี่อุ๋ยบอกอะค่ะว่าแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ยเขาก็เงียบเหมือนกัน ครับ ครับ
เก็บตัวเงียบกริบเลยนะคะ นายธนกรวังบุญคงชนะค่ะ รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ แว่วแววมาว่า
ภาคใต้เนี่ยถือว่ารวมไทยสร้างชาติก็ได้สอสอตามเป้าหมายนะ
ขอบคุณประชาชนที่ให้ความไว้วางใจ
คือวันที่สิบสี่ก็มีการคุยกันแบบไม่เป็นทางการแล้วล่ะ

ถึงพวกผมจะอยู่คั่วตรงข้าม
แต่ก็มีสปีริตมากพอที่จะให้พักอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้ว

ถ้าจะให้รวมไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้าน

ในส่วนพลเอกประยุทธ์ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

นักข่าวก็เลยถามว่าพลเอกประยุทธ์มีการเปรยๆบ้างไหม
ว่าถ้ารวมไทยสร้างชาติไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ย
จะเล่นการเมืองต่อไปไหมหรือยังไง

ผู้ที่มีคะแนนอันดับหนึ่งเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลไปนะครับเราก็เราก็รอดูอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของท่านนายกเองท่านก็ เราก็ให้กำลัง
ใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยมาอยู่รวมไทยสร้างชาติเพราะว่า พลเอก
ยุทธ์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ พลเอกประยุทธ์เอายังไงผมก็ก็เอาแบบนั้นนะครับ

ท่านก็คงจะอาจจะต้องพอแล้วมั้งครับ

ทำเพื่อประเทศชาติมาทั้งชีวิตแล้ว
ผมคิดว่าท่านอาจจะต้อง

ส่วนภูมิใจไทยตลอดทั้งวันนักข่าวคือตบยุงค่ะ

เมื่อวานบรรยากาศเป็นยังไงวันนี้บรรยากาศก็เป็นแบบนั้น

แต่สื่อก็ไปปักหลักรอทำข่าวนะคะเพราะภูมิใจไทยก็ต้องยอมรับว่าเขาได้ที่นั่งมาในอันดับที่สาม
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญเหมือนกัน ใช่ เจ็ดสิบที่นั่ง นี่หลายคนก็บอกมาบอก
โอ้โหนี่ถ้าได้ภูมิใจไทยไปอีกพักนึงเนี่ยเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเลยนะ นอนมาเลยอะ
สิบบวกเจ็ดสิบเป็นสามร้อย แปดสิบ แต่ฝ่ายค้านจะ อ่านี่ไง นโยบายอีกอะ แต่ แต่ข้อแม้กันไง เงื่อนไขต่างๆ
ซึ่งคุณพิทาบอกตอนนี้ยังไม่จำเป็น แต่ยังมีเวลาในการคุยกันต่อ ค่ะใช่ค่ะ
คือแต่เดิมจริงแล้วคุณอนุทินมีตารางงานที่ต้องไปร่วมงานที่กระทรวงสาธารณสุข
แล้วบอกว่าจะเข้ามาที่พักนะแต่จนบัตรนี้ยังไม่เจอตัวนะคะ
ประชาธิปัตย์หลังจากคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค
แสดงความรับผิดชอบที่ได้ที่นั่งสอสอน้อยกว่าการเลือกตั้งรอบที่แล้ว
ที่เขาเคยประกาศเอาไว้อะนะคะ ใช่ ค่ะ คราวที่แล้วห้าสิบสามครั้งนี้ ได้ยี่สิบห้า
วันนี้คุณองค์อาจคล้ำไพบูลย์รองหัวหน้าพักก็เลยต้องรอประชุมกรรมการบริหารพรรค
แต่ก็มีการออกมาขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่เลือกประชาธิปัตย์
ไม่ว่าจะเลือกจากพักไหนก็ถือว่าทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้วในฐานะประชาชนคนไทย
แล้วก็แสดงความยินดีกับก้าวไกลด้วยที่ได้รับการเลือกตั้งแบบ
แลนด์สไลด์ท่วมท้นทั่วกรุงเทพนะคะ
ก็ให้ก้าวไกลเดินหน้าทำงานตามที่สัญญาไว้ให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมือง
คุณชัยวุฒนาคมานุสรรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

ไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์นะคุณชัยวุฒิบอกว่าก็ตามหลัก

ไม่ได้อยู่ดีวันนี้พูดเท่านี้พอ ครับ ทุกผู้ชมครับ คือการเลือกตั้งผลที่ออกมาต่างๆเมื่อวานนี้เนี่ย
มันมีการล้มบ้านใหญ่กันเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายเขตเลือกตั้ง
โดยก้าวไกลเนี่ยแหละ นะฮะที่เชียงใหม่นะครับ นี่คือเมืองหลวงของเพื่อไทยเขา ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เคยโอ้โหมีแต่เพื่อไทยแดงทั้งจังหวัดมาเกือบยี่สิบสองปีเนี่ย
ตั้งแต่ไทยรักไทยมาพลังประชาชนมาเพื่อไทยสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะ
ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการจากกรกตในสิบเขตของเชียงใหม่
ทางเพื่อไทยเนี่ยเสียที่นั่งสอสอให้กับก้าวไกลถึงเจ็ดเขตนะฮะ
จากสิบเขตนะคะ เหลือแค่สามนะครับเพื่อไทยได้สองนะฮะพลังประชารัฐได้ไปหนึ่งด้วย
วันนี้เป็นส้มเลยนะฮะสีส้มเลยนะฮะครองพื้นที่เลยนะครับ
เขาบอกมองไม่เห็นสีนวลเลยนะ นี่สีส้มครองพื้นที่จนมองไม่เห็นสีนวล อุ้ยแรงอะ
คุณศรีนวล สอบตกปาร์ตี้ลิสต์ไหม ย้ายจาก อนาคตใหม่ มา ไม่ได้นะคุณศรีนวล ไปภูมิใจไทย
กรุงเทพมหานครนะครับชัดเจนสุดเลยนะฮะ เขตยี่สิบแปดจอมทองบางบอนหนองแขม
อันนี้ช็อกจริง ของคุณวันอยู่บำรุงสสเพื่อไทยเก่า
ตอนนี้คะแนนอย่างไม่เป็นทางการนับเสร็จเรียบร้อยเสียที่นั่งให้กับ
ไอซ์รัชนกศรีนอก ผู้สมัครสอสอหน้าใหม่จากพรรคก้าวไกลปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี
แล้วโดดเด่นเหลือเกินตั้งแต่ตอนหาเสียงคือปั่นจักรยานไปหาเสียง
ใช่ค่ะ เขาบอกปั่นจักรยานล้มช้างอะ ปั่นจนล้มเจ้าถิ่น
นี่เห็นไหมทรโคงตัวหนึ่ง นี่ล่าสุดมีคนขอซื้อจักรยานคันนี้แล้วนะคะ
เหรอแต่เธอบอกไม่ไม่ขายค่ะเอาไว้หาเสียงเอาไว้ดูแลพี่น้อง
ประชาชนลงพื้นที่ด้วยค่ะ ไปเจอใครที่ไหนสอบถามเรื่องนโยบายก็
ก็คุย เนี่ย ไปแบบนี้ทุกวัน ใช่ ค่ะ จนเนี่ยฮะ ล้ม ยักษ์ อย่างคุณวันอยู่บำรุง
ด้วยคะแนนเสียง สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบห้า คะแนน คุณวันได้ สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ด คะแนน
ถ้าย้อนกลับไปนะฮะไอซ์รัชนกศรีนอกคือคนที่เคยตั้งคำถาม
กับอดีตนายมนตรีทักษิณชินวัฒน์เกี่ยวกับเหตุความไม่สงบ
ในพื้นที่สามชายแดนใต้ จนอีกฝ่ายเนี่ยตอนนั้นก็ตอบคำถาม
ครับระยองนี่โอ้โหเป็นพื้นที่ของ ตระกูลปิตุ
เตชะเลยนะฮะ คุณสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการ ใช่ค่ะบ้านใหญ่
ห้าเขตเนี่ยเลือกตั้งปีนี้ห้าเขตได้ทั้งจังหวัดนะฮะ
คุณสาธิตลงเขตสองนะครับ
สอบตกนะฮะเสียเก้าอี้ให้กับ
ผู้สมัครจากพักก้าวไกล ก็คือนายกริจศิลปชัย
อันนี้เฉพาะตัวเขตสองนะแต่ห้า เขตเนี่ยก้าวไกลได้หมด ค่ะ
ตระกูลคุณปลื้มและชมกลิ่นบ้านใหญ่แล้วก็บ้านใหม่
นี่คนก็ช็อกอีกเหมือนกัน ค่ะ ที่ชนบุรี
เลือกตั้งปีนี้ต้องเสียพื้นที่ให้กับก้าวไกลด้วยนะครับ
ที่นั่งสอสอในจังหวัดเนี่ยเจ็ดที่นั่งนะฮะ
เหลือที่นั่งให้กับบ้านเก่าหลังใหญ่แค่สามที่นั่ง

สมุทรสงครามนะครับแชมป์ห้าสมัยอย่างคุณรังสิมารอดรัศมี

ถูกโค้นนะครับด้วยก้าวไกลเหมือนกัน
นายอนุภาพลิขิตอำนวยชัยนะครับ
คุณรังสิมานี่ประกาศยอมรับความพ่ายแพ้ไปแล้ว

นี่นะฮะโอ้โหทิ้งห่างเนี่ย
ทิ้งห่างค่ะ ใช่ค่ะ เท่าตัวเลยนะฮะ

ครับ บ้านใหญ่เก่าแก่พังถล่มทลายนะฮะของทางฝั่ง นี่ก็แลนด์สไลด์นะ
ก็มีเหตุการณ์ที่คุณเอ๋ชนสวัสดิ์เสียชีวิตลงด้วยนะครับ
ก้าวไกลเนี่ยแปดเขตนะฮะ

เอามีภาคใต้อย่างภูเก็ต
เอานี่ก็ทุกคนก็ตกใจอีกเหมือนกัน

ก้าวไกลทั้งจังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็ภูเก็ตปีนี้เพิ่มเป็นสามนะจากเดิมเนี่ยสองเพิ่มเป็นสาม
ก้าวไกลก็ได้ทั้งจังหวัดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณเฉลิมพงศ์แสงดีตัวแทนจากเขตสองภูเก็ตนะฮะ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เกี่ยวกับเรื่องการเข้าไปทำงานในสภาแล้วก็ขอบคุณประชาชน คะแนนเสียงจากชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับได้รับ วันนี้ครับจังหวัดภูเก็ตนะครับได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับออกจากอดีตไปสู่อนาคตที่ดีกว่านะครับวันนี้ครับผมตั้งใจและมุ่งมั่นนะครับทุ่มเทให้กับจังหวัดภูเก็ตในฐานะลูกหลานชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับก็จะขอทำงานให้เต็ม